สตูนครับมีเจ้าของสวนปาล์มใจเด็ดคนหนึ่ง
เห็นโจรมาขโมยปาล์ม ขับรถไล่ตามไปจับด้วยตัวเองเลยพอจับได้ อ่า
โจรบอกว่าอะไรรู้ไหมว่าไม่ได้ขโมยแค่ช่วยตัดเฉ
เฮ้ยใจดีเกิน

เราตามตัวมาเหล็กเดียวนี่

และพันพลือและตัวไปตัดปามเล่าพันพลือ ฮะ ตัวไปตัดปาม
เนี่ยเจ้าของสวนถามเลยตัดปาล์มเราทำพลือตัดทำไมเนี่ย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่หมู่สี่ตำบลควนขันอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ
ที่เห็นอยู่คือคนร้ายนี่เอง
โจรจริงแล้วมีสองคนแต่คนนี้

คนนี้ชื่อว่านายวินัยคำคงอายุสามสิบแปดปี
เสื้อยืดสีดำนี่รับสารภาพเลยว่าเขาก่อเหตุจริง
แต่อ้างว่าเห็นผลปาล์มสุกทั้งทลายมันกองอยู่
มันดูรกนะไม่มีเจ้าของด้วย

ส่วนเจ้าของสวนชื่อว่าพี่เปรมยุดาพัชนะ
เธอเล่าว่าเธอเข้ามาในสวนเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เจอชายสองคนกำลังขนผลปาล์มสดของเธอ

พอเห็นคนร้ายกำลังจะหนีแล้ว

เธอก็ขับกระบะไล่ตามไปอย่างกระชั้นชิด
ระหว่างนั้นระหว่างที่ไล่ติดตามอยู่ก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านมาช่วยตามจับหัวขโมยด้วยพอเธอไล่ตามทันครับคนร้ายอย่างที่บอกไปหนีไปคนเดียวเหลือแค่นายวินัยคนนี้แหละ ถามไปถามมา พยายาม
พูดจาบ่ายเบี่ยงทีแรกไม่ยอมรับว่าขโมย

มาช่วยกันล้อมไว้ล้อมกดดันเอาไว้
เจ้าของสวนคุณเปรมยุดายังบอกอีกว่า
สวนของเธอเนี่ยมีทั้งมะพร้าวแล้วก็ปาล์มน้ำมัน
ซึ่งก็มีคนร้ายแอบมาขโมยมะพร้าว

ปั๊มน้ำมันก็ดันมีหัวขโมยมาลักตัดอยู่บ่อยครั้งด้วยครับ

พยายามนะซุ่มดูทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแทบไม่ได้นอนเลย
แต่ก็ไม่เคยจับโจรได้คาหนังคาเขาสักที
กระทั่งวันนี้เธอเข้ามาเห็นคนร้ายโดยบังเอิญครับ
สุดท้ายก็เลยตามจับได้คาหนังคาเขา
อยากให้ตำรวจขยายผลไปถึงบรรดาลานรับซื้อผลปาล์มสดด้วย
เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่เธอนะครับคุณผู้ชม

เจอปัญหาผลผลิตถูกขโมยไป
เนื่องจากว่าราคาปลามันสูงขึ้นกิโลกรัมละสิบบาท
ซึ่งผลปาล์มที่คนร้ายขโมยรอบนี้
ถ้านำไปขายนะได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยครับ